โอเค เอาเลยนะ

สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ

บ๊ายบาย

พี่แอฟจะต้องแบบว่าอธิบายหรือว่าแบบมีกรรมวิธีแบบ
งานของน้องหรือของแอฟคะ ของทั้งคู่ก็ก็มีส่วน
ค่ะ คือพอเขาโตขึ้นก็มีส่วนในการที่จะรับงานได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมที่เขาสนใจ
มากขึ้นค่ะอย่างเงี้ยเรื่องคือจริงๆแล้ว
เขามาเขาไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงานเลยเขารู้สึกว่า
พาเขามาเล่น ค่ะแล้วมันก็เป็นกิจ

ก็มีความสุขมากๆใช่ไหมลูก
แม่เชื่อแล้วลูก
ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะเด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะคะ
ผู้ใหญ่ก็เป็นนักสะสมทั้งหลาย

เพราะว่าแอฟคิดว่ามันไม่ใช่โอกาสที่ง่ายเลยนะคะ
แล้วก็มีศิลปินตัวจริงนะคะ

ถ้าใครอยากมาเจอเนี่ย เห็นว่าพรุ่งนี้เขาก็จะมาอีกนะคะ
เผื่อใครมีแบบสะสมผลงานเขามาขอลายเซ็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็
สำหรับลูกค้าเดอะมอลล์นะคะ

ช่วงนี้ก็เทศกาลแน่นอนเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสนะคะ
ทุกคนจะต้องหาของขวัญช่วงนี้แน่นอน

รับรองว่ามีความสุข ทุกคน

ยาดาราคนนี้อะไรไหมครับอยากทราบไหมครับ
ติดฉายา เป็นละสตอ ครับ อะ
ออกเสียงให้ชัดนะ สตรอง
รองนะคะ รองต้องมานะคะ

นักข่าวทุกคนคือขอบคุณมากค่ะ
คือฉายาที่ได้สำหรับปีนี้ก็แอฟรู้สึกว่าก็เป็นคำที่มีความหมายดี
คือทั้งทั้งกุลสตรีทั้ง strong ก็เป็นคำที่มีความหมายดี
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับแอฟในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ
นักข่าวทุกคนที่ที่เสนอข่าวแอฟแล้วก็ คือที่เสนอข่าวแอฟ ในในทางที่ดี
แล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมาตลอดทั้งปีค่ะ คิดไหมครับว่า
ตัวเองจะติดเข้าไปด้วยในฉายานี้ ไม่คิดค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วติดไปแล้ว คิดว่าปีนี้คงไม่มีค่ะ เพราะปีที่แล้วมีไปแล้ว แต่ว่าพี่ๆน้องๆยังนึกถึงอยู่ก็ขอบคุณค่ะ จริงๆพอพูดถึงฉายาดาราพี่แอฟแอบกลัว
ไหมครับว่าแบบโอ้ยมันจะมาทางบวกทางลบทางแนว
ไหนอะไรเงี้ย เอาตรงๆไหมคะ ไม่กล้าคิดค่ะ แต่ส่วนตัวชอบไหมคะกับ ฉายานี้ ค่ะ ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ถือเป็นกำลังใจค่ะ เพราะอันนี้อัพอันนี้อัพก็ก็พูดตรงๆได้เลยว่า การที่เรา
เจอแบบเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ราบเรียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเชื่อว่าโอเคคงมีคนที่
ที่เก่งแกร่งแล้วก็ strong กว่าแอฟอีกมากมายนะคะ
เอาจริงนะคะใช่ครับไม่กล้าคิดค่ะ
มันก็ใหญ่สำหรับแอฟคือแอฟ

เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราก็

อะไรกับผู้หญิงหล่อกันบ้าง คืออันเนี้ยก็ยอมรับนะคะว่าตั้งแต่เกิด
ษาอะไรเรื่องทำนองแบบนี้เยอะในการที่จะผ่านอุปสรรคไปอะนะคะ คือแอฟก็อาจจะไม่ได้ ออกความเห็นในเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนได้ เพราะว่า เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนจริงๆแล้วเรา
ไม่รู้เรื่องลึกๆกันนะคะ แต่ว่าแอฟเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้กำลังใจแล้วกันค่ะสำหรับทุกๆคน
ว่ามันจะไม่ใช่วันสุดท้ายของคุณแล้ว
มันมันจะมีวันที่ดีขึ้นกว่านี้
เป็นเป็นจุดมุ่งหมายอะค่ะว่าว่าเราจะต้อง
ผ่านมันไปได้เพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราหาหาแรงบันดาลใจให้กับ
กำลังใจให้กับทุกๆคน เนี่ย อย่างน้องใหม่ก็โดน
ตาม มันเกี่ยวเนื่องกับของเรา ส่วนตัวพี่แอฟเอออยากแสด

ไม่นำ
ค่ะก็ จริงๆไม่ไม่ไม่แอฟไม่อยู่ในฐานะที่จะออกความเห็นได้อะค่ะ จริงๆก็อย่าโยงดีกว่าน้องเนี่ยอย่า โยงดีกว่าน้อง ค่ะ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ๆน้องๆนักข่าวถามแอฟเข้าใจเสมอ
ค่ะ เอาเป็นว่าคือถ้าแอฟสามารถอยู่ในฐานะที่สามารถตอบได้แอฟจะตอบค่ะ
แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ได้จริงๆแอฟก็คงต้องต้องขอบอกว่าแอฟคงตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
แต่ทุกๆคำถามแอฟเข้าใจ โอเคค่ะ

อืม